คุณผู้ชมครับสองสามีภรรยาอาชีพเป็นประมงพื้นบ้านนะ
ออกไปหาปลาในพื้นที่จังหวัดสุราชธานีครับ
ดีใจไปเห็นก้อนหนึ่งลอยอยู่กลางทะเล
มันต้องใช่แน่มันต้องเป็นอ้วกวานแน่

ราคาเนี่ยเก้าแสนกว่าบาทนะกิโลหนึ่งเยอะนะครับ
นางสาววันธนาชนะภักดีอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวประมงพื้นบ้านครับ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุมราชธานีครับ
นำไอ้ก้อนประหลาดเนี่ยมาให้ทีมข่าวดูนั่งกับสามีอยู่เนี่ย
นะฮะเขาบอกว่ามันคล้ายกับปากการังนะมันขนาดสิบห้าคูณสิบเซน
แต่ว่าน้ำหนักมันก็ราวครึ่งกิโลได้นะฮะเขาไปเจอมาช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ออกทะเลไปสามีออกทะเลไปหาปลาระหว่างเดินทางกลับไปเจอไอ้ก้อนเนี้ย
เท้งเต้งอยู่กลางทะเลนะที่บริเวณปากอ่าวบ้านดอนก็เลยขับเรือไปเก็บและกลับมาที่บ้าน
นะฮะเบื้องต้นทีมข่าวบอกว่าวัตถุก้อนนี้นะมันผิวสัมผัสมันนุ่มนิ่มแล้วมันลื่น
มันไม่ได้แข็งเหมือนปากการังทั่วไป ลองใช้ไฟลนดูเออมันก็ติดไฟได้
แล้วมันก็ละลายคล้ายกับน้ำตาเทียนนะฮะตามที่เขาเคยมีการพิสูจน์กัน
ก็เลยสันนิษฐานว่าไอ้ก้อนนี้น่าจะเป็นอ้วกวานหรือว่าอำพันธ์ทะเล นะฮะ ค่ะ
แต่ทางเจ้าของก็อยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญผู้รู้มาช่วยพิสูจน์หน่อย
จะได้มั่นใจว่าจริงหรือเปล่านะอ้วกวานหรือว่าไอ้ก้อนไขมัน
มันเกิดจากวานชนิดเดียวก็คือวานสเปิมหรือว่าวานหัวทุยเนี่ย
สามารถพบได้ตามชายหาดหรือว่ากลางทะเล
เป็นของหายากของลำข้ามราคาแพงนะเอาไปทำเป็นหัวน้ำหอมต่าง